คุณผู้ชมไปดูเรื่องของขโมยขจนกันหน่อย
ปกติแล้วเนี่ยพอขโมยขึ้นบ้านต้องแจ้งตำรวจ

แต่แม่ที่พัทธลุงคุณผู้ชม

ชาวบ้านขนของย้ายบ้านหนีซะเลยทนไม่ไหวแล้ว
แม้กระทั่งไก่พื้นบ้านที่เลี้ยงไว้

หนึ่งในนั้นก็คือนางฉันธนายี่สินอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวบ้านตำบลตำนานอำเภอเมืองพัทธลุง

ไม่อยู่แล้วบ้านช่องไปดีกว่า

ใส่รถเข็นพากันย้ายบ้านดีกว่า

เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกขโมย

ล่าสุดคนร้ายเข้าไปขโมยเครื่องปั๊มน้ำที่ติดเอาไว้อยู่

แต่ว่าก่อนหน้านี้คนร้ายไปเอาถังแก๊สไปแล้วหนึ่งถัง

เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว

ครอบครัวเป็นคนทำมาหาเช้ากินค่ำ
มาหากินธรรมดาทั่วไปแบบนี้

สัปดาห์ที่ผ่านมาเธอกับครอบครัวได้เริ่ม
ทยอยขนข้าวขนของไปเช่าบ้านหลังใหม่ดีกว่า

เนื่องจากว่าเจ้าของที่ต้องการจะปรับปรุงพื้นที่

อาศัยจังหวะนี้ ที่เธอกับครอบครัว

เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน

เดี๋ยวจะเร่งติดตามคนร้ายดำเนินคดีให้ได้
แล้วก็จะเอาทรัพย์สินกลับมาคืนให้ได้

แต่ว่าครอบครัวเขาไม่อยู่ดีกว่า

ที่บอกว่าถ้าขโมยมันเยอะนะก็ย้ายบ้านหนีซะเลย